ท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศการเมืองไทยหน่อยนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหรือยังไร

นัดรวมตัวชุมนุมของ กลุ่มนิสิตนักศึกษานะครับ
ที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มเยาวชนปลดแอบ

นัดรวมตัวชุมนุมกันเรียกร้องไปยังรัฐบาลสามข้อ
ชุมนุมเมื่อ สิบเจ็ด นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ใช่
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้อาจจะยืดเยอะบานปลาย
เพราะเขาประกาศแล้วว่าจะเลิกนู่นเลยเช้าเลย

ไปดูบรรยากาศในบางช่วงบางส่วนก่อนนะครับ
ตามประมวลกฎ

ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นเป็นระยะนะครับ
ค่ะ อ่าเจ้าที่ตำรวจก็พยายามเข้ามาดูแลเรื่องของพื้นที่การชุมนุมนะครับ

กลุ่มนักศึกษานะกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
รวมถึงประชาชนมารวมตัวกันนะฮะ

มาจัดกิจกรรมเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับ
บอกว่าต้องการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์

แม้ว่าจะเป็นการประกาศเอาไว้ก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้า ค่ะ

ก็จะว่าเป็นเรื่องของโควิดสิบเก้าก็อาจจะมองได้
เป็นการรวมตัวกันแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคอะไรอย่างนี้ฮะ

เจรจาก็คือให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปอยู่เฉพาะบนฟุตบาทนะฮะ
ตรงแถวหน้าร้านแมคโดนัลอนุโสรีประชาธิปไตย

มันก็ล้นทะลักออกมาที่ถนนด้วยนะครับ
หลังจากที่มีการเอาโครงเหล็กมาเตรียมตั้งเวทีด้วยนะฮะ
ผู้ชุมนุมบางส่วนก็มาอยู่ที่ถนนด้วย
ก็มีการล้มแผงกั้นของเจ้าหน้าที่ไป
มาอยู่ที่ถนนขยายพื้นที่การชุมนุมนะครับ
จนปิดช่องทางจราจรเหลือสองช่อง
แล้วก็มีการปะทะกันบ้างนะเป็นระยะกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผู้ชุมนุมก็ยกเวทีนะ
ดันแผงเหล็กกั้นของตำรวจออกไป

จนถึงจุดบริเวณอนุโสรีประชาธิปไตยจนได้
ไปตั้งเวทีปราศัยอยู่ที่นั่น
ก็กั้นแผงเหล็กรั้วกั้นเอาไว้

จากนั้นกลุ่มเยาวชนกลุ่มนักศึกษา
ก็สลับกันขึ้นเวทีปราศัย

แล้วก็อ่านแถลงการอยู่สามข้อ
ก็คือขอให้รัฐบาลเนี่ยหยุดคุกคามประชาชน
เรียกร้องขอให้ยุบสภา
แล้วก็ขอให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
พร้อมกับแสดงจุดยืนไม่พอใจ
การบริหารงานของนายมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บริหารประเทศล้มเหลว
แล้วก็ใช้กฎหมายในการกำจัดสิทธิเสรีภาพคมขู่ประชาชน
ระหว่างการปราศัยนะครับท่านผู้ชมครับ

เขาบอกว่าเขาเห็นมีผู้ชายใส่ชุดดำนี่ฮะ

เขาคาดว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมาสังเกตหรือเปล่า

ซึ่งถ้าเอาเหตุการณ์ปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ย
จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะคะ
ถ้าไปตามดูจากทวิตนะเขาก็บอกว่า
เหมือนจะเห็นเนี่ยเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
พยายามจะมาคุมตัวนักศึกษา
มันก็เลยเกิดการลุกคือกันพยายามที่จะไล่ตำรวจออกไป
อันนี้คือเบื้องต้นที่เขารายงานกันมาทางทวิตเตอร์
อันนี้คือภาพปัจจุบันที่ดูเหมือนจะวุ่นวายเล็กน้อย
แต่ดูเหมือนตอนนี้น่าจะเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ส่วนภาพชายชุดดำนี่เราก็ยังไม่รู้นะ

ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นใครภาพตอนไหนอะไรยังไง
แต่ว่าเอาเป็นว่าณขณะนี้ค่ำแล้ว

คือกลุ่มผู้ที่เขาชุมนุมอยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยเนี่ย
ตอนนี้เขาขยายไปถึงจุดสี่แยกคอกวัวด้วย
ไปถึงจุดสี่แยกคอกวัวด้วย

อยู่ถึงเช้านะจะชุมนุมยืดเยื้อค้างคืน

เพื่อตอนเช้าเนี่ยจะไปปลุกรัฐบาล
ปลุกแบบไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อ
รวมทั้งเรื่องการควบคุมดูแลการชุมนุมของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วย
ก็หวังว่าเหตุการณ์จะผ่านไปอย่างสงบ
จนถึงพรุ่งนี้เช้า นะคะ ใช่แล้วครับ